หลังจากศาลท่านมีคำสั่งคุ้มครองพรรคภูมิใจไทย
คือห้ามคุณชูวิทย์ไปวิพากษ์วิจารณ์
นโยบายของกัญชานะครับของพรรคภูมิใจไทย
แต่คุณชูวิทย์บอกว่าเดี๋ยวจะยื่นอุทธรณ์อีกสักที
ความคืบหน้ากรณีที่นายสุประชัยใจสมุทรครับ

ออกมาเปิดเผยกรณีที่ศาลมีคำสั่งคุ้มครองพรรคนะครับ

กล่าวหรือแสดงการกระทำด้วยวิธีใด
เฉพาะเรื่องกัญชาที่เกี่ยวข้องกับพัก
ในระหว่างพิจารณาคดีที่พรรคภูมิใจไทยฟ้อง

แล้วก็นำหมายห้ามนะครับ
ไปส่งให้นายชูวิทย์ถึงบ้านพัก
หลังศาลมีคำสั่งนายชูวิทย์โพสต์รูป
แล้วก็ข้อความระบุปิดปากประชาชน
ร้องสารถึงผมในการต่อต้านกัญชา
ตนยืนยันว่าเป็นสิทธิอันชอบธรรมของประชาชน
ในการต่อต้านกัญชาที่ไร้กฎเกณฑ์ควบคุม
ย้ำว่าการปลดล็อกกัญชาออกจากบัญชียาเสพติด
อยู่ในความรับผิดชอบของพักและหัวหน้าพัก
การต่อต้านจะไม่มีวันถอยประชาชนย่อมรู้แก่ใจ
สุขุมวิทยี่สิบสี่ครับนายชูวิทย์สวมเสื้อยืดสีดำ
แล้วก็ผูกผ้าดำปิดตาปิดปากเป็นสัญลักษณ์นะฮะ
มาแถลงข่าว บอกว่าคำสั่งศาลยังไม่เป็นที่สิ้นสุด
และพรุ่งนี้ครับเตรียมไปยื่นอุทธรณ์ที่ศาลอีกครั้ง
และอาจยื่นร้องศาลรัฐธรรมนูญอีกทางหนึ่ง
เพราะเป็นการแสดงออกซึ่งสิทธิและเสรีภาพของประชาชน
คุณชูวิทย้ำบอกว่าการออกมาเปิดเผยเรื่องความเดือดร้อน
ผลกระทบที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องที่เหมาะแล้วไม่ใช่หรือ
เพราะว่านโยบายกัญชาเป็นนโยบายสาธารณะนี่
ซึ่งพรรคเนี่ยไม่ใช่บุคคลหรือนิติบุคคลย่อมสามารถวิพากษ์ได้
ดังนั้นหากข้อกฎหมายใดมีช่องเขายังเคลื่อนไหวต่อ
หรือจะเรียกเขาว่านะฮะศรีถนนวิทย์ก็ได้
คือเป็นล้อกับศรีถนนชัยว่างั้นเถอะ
แล้วทำไมไม่ให้แพทย์ออกล่ะครับ
ทำไมนายอนุทินถึงพูดว่า
ทำอาหารก็ได้ พีสันทนาการก็ได้
นี่เป็นคำพูดของคนที่เป็น
ว่าที่นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยนะครับ
ผมมีคลิป พรรคการเมืองเนี่ยต้องโปร่งใส
สมมติว่าผมใส่เสื้อตัวนี้ แล้วผมเขียนว่า anti corruption ต่อต้านกัญชา
แล้วผมถามว่า อันนี้ก็เป็นสิทธิเสรีภาพของ
ผมจะใส่เสื้ออะไรก็ได้ผมไม่ได้ไปด่าพ่อล่อแม่ใคร
ผมนั้นสู้อยู่แล้ว และสู้ตามกระบวนการ
ผมไม่ไปงัดไม่ไปง้าง คำสั่งศาลให้ผมทำผมก็ทำ
มีช่องว่างตรงไหนผมทำได้
คุณอาจจะเรียกผมศรีถนนวิทย์ก็ได้
พรุ่งนี้นะครับนักข่าวที่ตามคุณชูวิทย์ก็ฟังกำหนดการของของคุณชูวิทย์เขาหน่อยก็แล้วกัน นะครับ
นอกจากจะไปยื่นอุทธรณ์คำสั่งดังกล่าวแล้วนะครับ
ช่วงเช้ายังจะไปยื่นฟ้องทนายตั้มในคดีหมิ่นประมาทและเรียกค่าเสียหายร้อยล้านบาทครับ
แล้วช่วงเย็นจะไปเดินรณรงค์ต่อต้านกัญชาที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับ